สวัสดีค่ะ บันเทิงไทยรัฐมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ

แล้วคุณพลอยพิมรจิตนะคะ ใช่แล้วค่ะ
สำหรับแพนเค้กเขมมะนิดต้องบอกว่าเธอฮอตจริง
อะไรจริงไม่ใช่แค่ว่าฮอตในบ้านเรานะคุณแต่ว่าฮอตไกลถึงประเทศเพื่อนบ้านกันเลยทีเดียวนะคะ
ล่าสุดเนี่ยเธอถูกจ้างให้ไปร่วมเตอร์ไพรส์ในงานวิวาของบ่าวสาวไฮโซชาวกัมพูชา
อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นภาพกันอยู่นี้นะคะโดยสาวแพนบอกว่าทำตัวไม่ถูกเหมือนกันนะ
ที่ได้ไปโชว์ตัวในงานแต่งงานนี้เพราะปกติเนี่ยออกแต่งานอีเวนต์
ส่วนเรื่องค่าตัวนั้นสาวแพนยอมรับว่าเออมันก็ต้องเป็นไปตามความเหมาะสมกับรายละเอียดของงานนะคะ
แม่ไปร่วมงานวิวาข้ามแดนขนาดนี้งานของเจ้าตัวล่ะคะแพนเค้กจะว่ายังไงเนาะ

ก็ถือว่าเราโชคดีได้กลับไปกัมพูชาอีก

ค่ะเลิกหรือยังคะ ยังค่ะ แต่เลิกไปทำงานมีเรื่อยๆ เอ่อ

แต่ว่าเลิกทำงานเนี่ยมีเรื่อยตอนนี้ก็ขยันเมคมันนี่กันไปก่อน
สำหรับสาวแพนเนี่ยที่ได้ไปปรากฏตัวในงานแต่งงานนี้เนี่ย
บอกว่าตัวเธอเองเนี่ยได้รับเกียรติให้เดินไปกับคู่บ่าวสาวเลย
คือระยะทางเนี่ยเป็นการเดินบนกระจกแล้วก็ไกลมากนะคุณ
นะคะก็ถือว่าเป็นแฟนคลับที่รักแล้วก็ชื่นชมสาวแพนน่าภาคภูมิใจแทนจริง
ใช่ภาคภูมิใจจริงเพราะว่าดาราไทยของเราค่ะ

โน่นยังดังไกลอยู่ถึงประเทศกัมพูชาเพื่อนบ้านเรานั่นเองนะคะ เออค่ะอะ ใช่ค่ะ